รวมไปถึงชื่อเมนูมันอาจจะแปลกสักนิดนึงนะ
อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ร้านป้าอ้อย
เมนูสุดแปลกที่จะพาไปกินเนี่ย

ต่างใช่ไหมแต่อันนี้ข้าวหมา

เราไม่ต้องแย่งค่ะอันนี้เป็นอาหารคนค่ะตั้งชื่อว่าข้าว

อเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะร้านป้าอ้อยร้านนี้นะคะที่เด็ดอย่างที่บอกเนี่ยแหละก็คือเมนูข้าวหมาคือข้าวหมาเนี่ยเขาเอาวัตถุดิบหลายอย่างมาผัดรวมกันแต่อร่อยนะจ๊ะจะบอกให้ได้รับการการันตีจากลูกค้าว่าเป็นอาหารเด็ดที่สุดและอร่อยที่สุดในร้านนี้เลยอะเมนูข้าวหมา

เพียงแค่ข้าวแล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

คุณป้าก็เลยผัดข้าวให้เด็กทาน
พอเด็กเห็นคาบเขาบอกโอ้โหป้าเหมือนข้าวหมาเลย

แต่กินแล้ว แต่พอกินแล้วอร่อย
หลังจากนั้นนะน้องก็มาสั่งเอาข้าวแบบเดิม
เอาข้าวเหมือนข้าวหมาที่เคยสั่งที่ป้าเคยทำให้
เพื่อนเห็นแปลกใจก็สั่งตามกันไป
ก็เลยเป็นเมนูฮอตฮิตของเด็กแถวนั้นเนี่ย

มีส่วนประกอบหลักก็คือข้าวสวยนะ
แล้วก็เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มันต้มสุกแล้วด้วยนะคะ
น้ำพริกเผาผักบุ้งจีนหมูสับ
ปรุงด้วยสูตรของทางร้านเขาเหมือนเอาไปผัดรวมกัน
ทำให้มันมีกลิ่นหอมน่ารับประทานและรสชาติอร่อย
หลักร้อยจานต่อวัน
คือมันเกิดจาก อาหารจะหมดอ่าคือคือว่า

ก็เลยออกมาเป็นเมนูนี้ราคาสามสิบห้าบาท
ถ้าเพิ่มท็อปปิ้งนะคะก็เพิ่มได้ห้าบาท
สิบบาทคุณจะเพิ่มไข่ดาวเมื่อกี้อาจจะเพิ่มหมูเห็นไหม
เป็นเพิ่มหมูกรอบเพิ่มหมูทอดอะไรว่ากันไป
ยิ่งในช่วงนี้เขาบอกมีการแชร์ลงในโซเชียลโซเชียลเยอะมาก
คนที่อยากลองก็เยอะขึ้น

อยากลองนะอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง

ก็เลยตั้งชื่อแบบที่น้องเขาเรียกเลยข้าวหมาแต่ไม่ได้ไปแย่งหมา
ไม่ได้ทำให้หมาทำให้คน ใช่ทำใหม่ๆจานต่อจานแบบนี้แหละนะคะ ทำใหม่ๆเลย
เออน่าสนใจนะลองไปทานถึงที่เลย
สูตรของคุณป้ามาทำเองที่บ้านก็ได้นะ

จะหมายถึงถั่วลิสงก็ได้มั้ง

อันนั้นเดี๋ยวคุณชนะเขาค่อยแทะเล่น
อร่อยดีแปลกดีด้วยเหมือนกัน